สวัสดีครับ
ให้ใครรู้ว่าเราคบกัน
คือคำที่เธอนั้น ย้ำเตือนฉันอยู่เสมอ
เธอบอกว่างจากตัวจริง แล้วเธอจะรีบมาเจอ
รู้ไหมน้ำตาฉันเอ่อ เมื่อเธอหันหลังจากลา
ล่ามโซ่หัวใจฉันไว้ใช้งาน
แต่ไม่ให้ความสำคัญ ยกย่องออกหน้าออกตา
เป็นตุ๊กตาคลายเหงาอยู่ห้องเช่าคอยเธอโทรมา
เมื่อเธอนึกอยากมาหาฉันจึงมีค่าในฐานะแฟ
แฟ
อยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อย
มีหน้าที่คอยช่วยเธอบรรเทายามเหงาอ้อมแขน
ไม่ใช่ตัวจริงเป็นไม่ได้แม้แต่ตัวแทน
แค่คนที่เธอหลบแฟนแอบมาหาเวลาใจเช่า
อยากถามเธอดูสักคำ
ปล่อยฉันไปได้หรือเปล่า
หรือจะขังฉันไว้ในเงา ทำหน้าที่แฟนเก็บจนตาย และแขกรับเชิญที่จะมาแบกเรื่องราว
เราในช่วงนี้นะฮะเป็นนักแสดงหน้าใหม่นะครับ

มีความสามารถเยอะด้วยนะฮะอะขอเสียงมือต้อนรับนะฮะน้องเมย์เมทินีจัน

เหมือนเสาหลักครอบครัวค่ะ ตั้งแต่ ฮะ

อันนี้ถูกไหม

ร้องเพลง ถนัดเพลงลูกทุ่งเนาะ หรือว่าได้ทุก แนว อ๋อแล้ว ก็จะเป็นลูกทุ่งสตริง ได้ได้ทุกแนว
เราก็อยู่กับใครบ้างคุณแม่ คุณแม่แล้วก็พี่สาวพี่สาว
หลานๆอะไรประมาณนี้ เยอะค่ะ หลานๆด้วย

เราเป็นเสาหลักนี่เราเริ่มทำงานตั้งแต่มหนึ่งเลยเหรอครับ

หกค่ะ อืม แล้วทำไมเราถึงต้องเป็นเสาหลักครอบครัว

อ่าคุณแม่อายุเยอะแล้วอะค่ะ อ๋ออายุ

คุณแม่ด้วยแล้วก็ส่งตัวเองเรียนด้วย

แล้วก็เหมือนมีภาระเกี่ยวกับบ้านกับรถ

มันยากเย็นแสนเข็นอะไรยังไงคะ
ก็ตอนเด็กๆก็รับทุกงานนะคะ

ตลอดทั้งปีค่ะจะมีช่วงที่แบบถ้าเป็นหน้าฝนก็จะไม่มีงานอ่า
โอ้โหคือทำอะไรได้เราทำหมดที่มันเป็นเงินถูกไหมครับ
แมนในตัวเลขในชีวิตของเมย์เนี่ยเขามีอะไรที่บ่งบอกถึงว่าเป็นผู้หญิงที่มีชีวิตต้องสู้
ครับ ผมว่าจริงๆแล้วโดยพื้นฐานเขาเนี่ยตัวเลขก็ค่อนข้างจะไม่ได้ ทำงานตั้งแต่เด็กอะ

ก็จะเป็น ห้า สี่ นะครับ
หนึ่ง องค์ประกอบตัวเลขด้านหลังเนี้ยจะเป็นตัวเลขที่บ่งบอกถึงการเป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องของการเป็นนักร้อง
หรือสามารถที่จะเข้ามาสู่วงการบันเทิงหรือการเป็นนักแสดงก็ได้เหมือนกัน นะครับอ๋อ
แล้วอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยว กับการได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่ดี อืม

หนูก็จะเป็นคนที่อะไรก็ได้นะคะแต่ว่าเหมือนแบบเรื่องใจใจอะไรเงี้ย
แบบว่าถ้าใครไม่ใจกับเราเราให้ใจแล้วเขาไม่ใจกับเรา
จริงนี่ได้ข่าวว่าคือการเป็นนักร้องนี่เป็นความฝันของคุณแม่ นะฮะอืม
แต่เราได้ยินมาว่ามีครั้งหนึ่งเคยเคยรู้สึกว่าเหมือนอยากจะเลิกร้องเพลงไปเลยเหรอ
บางทีเรารู้สึกว่าความฝันเนี้ยมันมันไม่ใช่ของเรา
เพราะเหมือนแม่บังคับเขาเคี่ยว เข็นอะ อืม อ๋
เขาให้เราร้องเพลงซ้อมเพลงหนักอะไรเงี้ยแล้วเราก็ เลยหยุดเลย ฮะ
ไปลองเต้นลองอะไรอยู่ที่บ้านทำแดนเซอร์ด้วยก็เลย ไปเต้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ อ่าอ่าอ่า

ก็เต้นได้ค่ะก็ชอบแต่ไปไปมามันเหมือนการร้องเพลงมันเป็นมันเป็นความถนัดไปแล้วอะค่ะ
มันก็เลยรู้สึกคิดถึงแล้วเราก็ถนัดไปแล้วแล้วก็มันเป็นความสามารถของเราด้วย
เกิดจากคุณแม่เคี่ยวเข็นแสดงว่าคุณแม่ร้องเพลงคุณแม่ชอบร้องป่ะ
ชอบค่ะ ตั้งแต่หนุ่มๆ สาว ชอบเขาก็เลยเคี่ยวเข็ญไง เออ เออ
แล้วทำไมตอนนั้นก็คืออยากจะเลิกเพราะว่ามันกดดันหรือว่าไง?
กดดันด้วยภาระเยอะด้วยอะไรเงี้ยเหมือนเราหยุดทำงานไม่ได้เลยอย่าง เงี้ยค่ะ อืม
ท้อเนอะก็เลยอยากจะเลิกแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เลิก

และตัวเลขรวมๆในชีวิต ของน้องเมย์เนี่ยเขามีตัวเลขไหนที่บ่งบอกว่าคนนี้ต้องเจอกับความเครียดครับผมว่า
อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความตั้งใจหรือมีความคาดหวังเหมือนกันแหละในตัวตนนะครับ
เช่นบางทีเขามีความรู้สึกว่าเขาชอบด้านนี้นะครับเขาจะตั้งใจวาง step เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต้องไปยังไง
แต่ล่าสุดเบนเข็มมาเป็นนักแสดงแล้ว เป็นไงบ้างกับกับการเบนเข็มมาเป็นนักแสดงชอบไหมหรือไง ใช่ ค่ะ เออ
ชอบนะคะจริงๆแล้วตามฝันเกี่ยวกับเพลงเนี่ยมานานมากแล้ว ก็เลยรู้สึกเออเรา มันพอแล้วแหละอืมเออ
ก็เลยมาเป็นนักแสดงดู พอเป็นนักแสดงก็ติดใจเหมือนเราได้เรียนรู้ อะไร ใหม่ๆเหมือนเข้า โรงเรียนใหม่ ครับอะไรใหม่ๆ เนาะ โอ้
สนุกค่ะ ตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายด้วยตื่นเต้น
ความยากง่ายละครกับร้องเพลง อันไหนยากกว่ากันสำหรับตัวตัวของเมย์
ถามว่าร้องเพลงยากไหมถ้าเกิดคนร้องไม่เป็นไม่มีพรสวรรค์ก็ยากค่ะ
เพราะว่าต้องใช้เวลาในการฝึกฝน บางคนทั้งชีวิตอะ เนาะ บางคน

เพราะมาก รู้ได้ไงเคยฟังเหรอ เพี้ยน ถ้าแมนร้องอะมันจะพาเสียตรงตัวเลขไปด้วย เคย เออ

การแสดงยากไหม อันนี้หนูเรียนประมาณปีหนึ่งค่ะ
ครับ ถามว่ายากไหมมันก็ยากสำหรับหนูในตอนนี้ค่ะ
แต่ว่าถามว่าเราก็พร้อมที่จะเรียนรู้
แล้วก็เหมือนเปิดรับอะไร ใหม่ๆก็ชอบ อืม
แต่ว่า ยากไหมถ้าเรามีพรสวรรค์มันก็ไม่ยากนะคะ เนาะ

เขาคือแบบ สี่ หก สี่ หนึ่ง ที่ลงท้ายด้วย
แต่ถ้าเกิดในเรื่องเกี่ยวกับการมีชื่อเสียงเนี่ย

หรืออาจจะเป็นผู้ชายก็เป็น เก้า

องค์ประกอบเลขสี่ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเป็นนักแสดง
ซึ่งจริงๆแล้วตัวเลขรอบตัวของเขาก็มีครบอยู่แล้ว
อยู่ที่ว่า เขาจะดึงศักยภาพมันนี้ออกมาใช้ได้มากน้อยแค่ไหน จ้ะ นี

ก็มีอยู่ที่ตัวตนแล้วครับใช่ ดีอยู่แล้ว

ก็ตอนนี้ภาระเยอะค่ะ เพราะว่ารับผิดชอบตอนนี้เหมือน เลี้ยงทั้ง ทุกอย่าง ครับ ทุกอย่าง เลยมะ
เมย์เมย์ถ้าพี่แนะนำนะ พี่ฟังเรื่องราวของเมย์ทั้งหมดแล้วเนี่ย
ขอตัวเลขนี้เลย ขอผู้ชายที่เข้ามา support ตรงนี้

ตัวเลขของเขาเนี่ยผมเชื่อว่าวันหนึ่งก็ต้องดี
ก็ต้องมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในชีวิตแน่นอนนะครับ
ผมเชื่อว่าการเดินเข้ามาในวงการเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยเขา ได้ในระดับหนึ่งถูกต้อง แล้วเนาะ เออดีแล้วพี่
แรกๆทุกคนก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนลำบากกันนิดนึงอยู่แล้วครับ จุดเริ่มตจริง
พี่สองคนนี่โอ้ยกว่าจะมาถึงจุดนี้

ศูนย์ทับหกสี่ นะครับถ้าเกิดองค์ประกอบเลขศูนย์สองตัวเนี้ยมันมีการลดทอนหรือแบเออยังไง

พูดซิ อะก็อย่างเช่นเลขศูนย์เนี่ย
หรืออะไรมาทำให้ ธรรมชาติเลขศูนย์เนี่ยมันมันขาดแหว่งหรือไม่ สมดุลทำตำ เออ
หรือ ไม่สมบูรณ์ทั้งสองตัว มันจะช่วยในเรื่องของการเงินได้ดี สองตัว เลยเหรอคะ ทั้งสองตัวเลยเนาะ
แล้วก็เรื่องปัญหาการช็อตเงินปัญหามุมความรักของคนในบ้านเอยหรืออะไรเงี้ยครับ
หรือแม้แต่ตัวเขาเองนะครับก็จะช่วยให้ดีขึ้นได้ค่ะ
หรือบางทีเงินหรืองานบางทีแบบอยู่ดีๆผุนผันทันแล่นได้งานบางที
แบบ งานหายไปทันที ตัวองค์ประกอบของ เลขตัวศูนย์ศูนย์หกนี่ก็ต้องระมัดระวัง ก็ ต้องปรับ อืม ไม่เอาเนาะหนูเป็นอาตมิอืมไม่เอาไม่เอา ส ติกเกอร์ ไปไป
สติกเกอร์ไปติดเลขศูนย์หน่อยเบา บางๆ ก็ได้นิดเดียว เท่านั้นเอง นิด เดียวไม่ต้อง ใหญ่เดี๋ยวแม่
ไม้ส่งไม่ถึงบ้านนะครับต้องปิด เล็กๆนิดเดียวพอ อะไร เออ นี่ นี่เหมือนหึงเหมือนหึงแทนเกลตลอด เหมือนเกลลง องค์ที่ฉันชอบ เหมือนถึง พอพูดอะไร พูดอะไรก็ไปเบะปากใส่นางตลอด

แขกรับเชิญ นี่ ครับ อ่าโอเค เนาะครบถ้วน

ซึ่งกันและกันด้วยเนาะ อืมเมย์เขา เขาทำงานหนักเหนื่อย จริงอันนี้อยากถามว่า เกี่ยวกับเรื่องการเก็บเงินใช้เงิน อืม
อันนี้หนูมีปัญหาส่วนตัวตัวเองเลยอะ ครับ ครับ

อ่า หนูหามาได้ บางทีจะต้องมีเรื่องต้องใช้หรือ หรือมันมีเรื่อง เรื่องที่จะอ๋อ

ด้วยคนนู้นคนนี้เอาไปใช้พี่น้องอะไรอย่างเงี้ย
แรกก็คงในเรื่องของตัวบ้านเลขที่ก็ลองปรับดูนิดหน่อย
สะท้อนแสงเลยได้ไหมจะได้เข้ามาเยอะๆ หรือแสบก็แต่ต้องไปโทน

ตัดยาวๆไปนะ เออเพราะน้องเขาเสาหลักนะ

แรก คือ แมนต้องช่วยนะ
แมนมันช่วยอยู่ค่ะ แมนมันยังไม่
แรกผมบอกว่าเดี๋ยวผมไปติดสติกเกอร์ที่บ้าน

คุณคะ ด่าหมอค่ะ อ่า แม่นี่นะต้องให้เตือนตลอด

Support อยู่ในวงการบันเทิงพวกนี้ต้องมีเรื่องผู้ใหญ่เข้ามาช่วยอืม

ผู้ใหญ่จะเป็นแฟนๆนะครับ

เพราะฉะนั้นหก หก สี่ หนึ่ง ห้า เราหามาใช้ดู
แทรกตรงไหนคะ แทรกตรงไหน แทรกตรงไหน ไม่อาจ

มีมาขายไหมคะวันนี้

แต่บ้านบางทีเขาขายซิมนะระวังสติต้องดี ตั้งสติไว้เราสตรองนะคะ ครับผม หกสี่หนึ่งห้า

สีส้มสีแสดเอาไว้ ใช้ เก็บเงิน โอ เคเนี่ย ชัดเจน

เราเชื่อนะฮะ ว่าความกตัญญูของเมย์เนี่ย ปาก
ช่วยส่งเสริมให้เมย์เนี่ยทำอะไรก็สำเร็จนะครับ

ขอให้ไหลมาเทมาประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงด้วยนะครับ
วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราที่มาแบกเรื่องราวด้วยนะฮะ

มันจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา

แต่ว่าอาจจะมีทั้งดีและไม่ดีอะไรปะปนกันไปช่วงหน้าน้องแมนจะมาบอกอย่างละเอียดเลยนะคะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ ครับอีกไม่กี่วันนี้ก็จะเข้าสู่วันสุดท้ายนะฮะ แล้วก็เข้า สู่เทศกาลปี ใช่ แล้ว
ม่ๆด้วย อืม แต่เรา ใช่แล้วทุกๆเทศกาลเนี่ยนะคะก็จะมีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
แนวโน้มของ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นในช่วงปีใหม่นี้ได้เหมือนกันเออ

มีเรื่องราวดีๆเยอะแยะมากมายไปชม วี ที อาร์ พร้อมกันเลยครับ